พูดถึงโครนก็ต้องคู่กับควาย
เออใช่จ้ะน้องใบตอง
ใช่ไหมมีโครนก็ต้องมีควายเป็นธรรมดา
ก็เลยอยากจะพาไปดูเรื่องของควาย
เดี๋ยวก่อนไม่สบายใจไม่สบายใจมาก
มาก อาติงไม่สบายใจ อาติงเป็นอะไรคะ
ติงเหรอเนี่ย ไม่ได้มองอาติงอยากบอกอาติงว่าเราพูดถึงโครนไปแล้วเราก็จะ

ควายบางทีเขาก็เบื่อที่จะไถนา

ชะม้อยชะไม้ชายตาหน้าขาว

โชมเอ๋ยโชมงาม
อารามแท้และทะลือ

คิด ว่าเจ้าควายตัวนี้โอ้ ค่ะ
น่าจะมึนเมาดื่มมาหรือเปล่า

เป่าแอลกอฮอล์นะ ไม่เป่าไม่ได้ เขาหน่วยนาฏมากนะ ดูสิเห็นไหมเหมือนนางแบบเหมือนนางงาม
ดูคอดูสิอ่อนช้อยช้อยชะไม้แหม
ชายตากันไปงามแต้งามว่างามปลาล่ำปลาเหลืองามขนาดงามบ่เผื่อแผ่ใคร

งามจริงนะคะถ้าหนูจะเดินได้ขนาดนี้เอามงไปเลยลูก
ไม่ต้องตอบคำถามให้เสียเวลาเอามงไปเลยนะคะ
ตอนนี้ควายตัวนี้ไม่ไถนาแล้วนะคะรับจ้างเดินแบบเป็นอาชีพ
นึกภาพดูก็เออฮาดีเหมือนกันเนาะ
ถ้าเดินอย่างนี้ตอนไถนาเมื่อไหร่เสร็จน่ะ
โอ้โห คงไม่ได้หวานทำนากันแล้วล่ะครับถ้ามัวแต่เดินอย่างนี้
เป็นภาพที่น่ารักดีค่ะเราก็เห็นอะไรแปลกน่ารัก
รักก็เอามาหยิบมาแซวมาหยอกกันให้คุณผู้ชมได้อมยิ้มตามกันไปนะคะ
รู้นะแอบเดินตามอยู่

เวลาถ้าดูอยู่บ้านนะน้องหนูมีเดินตาม

คือเห็นแล้วเอ๊ะมันเดินยังไงทำยังไง

เดินไถนาอย่างนี้เมื่อไหร่เสร็จอะ

ไม่ได้หวานทำนากันพอดีแหละครับคุณผู้ชมครับแบบนี้